ท่านผู้ชมครับ เราติดตามแล้วก็จับตาสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่ม สิบเก้า กันยา
ทวงอำนาจคืนรัศดรอยู่นะครับตอนนี้ปักหลักกันอยู่ที่ท้องสนามหลวง
มีเวทีใหญ่อยู่ตรงนั้นนะครับเวทีตรงธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ที่เข้าไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้เนี่ย
ยุบรวมไปอยู่ที่ท้องสนามหลวงที่เข้าไปตอนประมาณบ่ายสามแล้วนะฮะ เวทีก็มีการปราศัยของแกนนำนะครับ
ขณะเดียวกันพื้นที่โดยรอบนะครับมีผู้ที่เขามาตั้งซุ้มนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับผู้ชุมนุมนะ
หรือว่าร้านค้าร้านขายต่างต่างผู้สื่อข่าวเราไปเจอเนี่ยอืม
บอกถึงขั้นวันนี้คืนนี้เนี่ยคุณเขียนมาสอนค่ะมีสตรีทฟู้ดเลยนะโอ้โห
รายงานสดมาจากพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับ
จนถึงขณะนี้นะครับแม้จะมีสายฝนโปรยปลายลงมาบริเวณท้องสนามหลวงนะครับ
ซึ่งก็ยังคงมีประชาชนครับเดินทางเข้าสู่พื้นที่ด้านใน
ที่เป็นเวทีชุมนุมใหญ่ สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ซึ่งบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ
ที่เป็นผลพลอยได้ผลข้างเคียงนะครับ
ที่ทำให้พวกเขาครับได้สร้างรายได้หลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ทำให้พวกเขากลับมาสร้างรายได้อีกครั้งจากการชุมนุมในครั้งนี้
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผลหลักนะครับ
แต่ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเลือกที่จะมาสร้างรายได้ให้กับกลุ่มคนที่ทยอยเดินทางออกไปพัก
แล้วก็ยังมีบางส่วนนะครับทยอยเดินทางเข้าไปสู่พื้นที่สนามหลวงครับอย่างร้านเนื้อวัวทอดร้านนี้นะครับ
ผมได้พูดคุยมาเบื้องต้นนะครับว่าพี่เขาเดินทางมา
ตั้งแต่ช่วงเวลาแปดนาฬิกาแปดโมงเช้าครับมาจับจองพื้นที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ
แล้วก็ขายเนื้อทอดหมดไปแล้วประมาณเจ็ดสิบโล
ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่เขากันครับว่า
การที่เขาเดินทางมาตั้งใจมาในวันนี้เนี่ย
สร้างรายได้หรือผลพลอยได้ให้เขามากแค่ไหนนะครับ
เอออันนี้เราตั้งใจเดินทางมาที่จะมาปักหลักขาย

กับการชุมนุมนี่เราได้เข้าไปร่วมฟังเราตั้งใจจะมา เราก็
เคยก็ชอบมาจากแนวทางแล้วก็แนวทางมาทางนี้อยู่แล้วครับ
ก็มาขายประจำมาขายประจำอยู่แล้วครับ
ขายไปได้มากน้อยขนาดไหนครับ ก็เจ็ดสิบ
โลแล้วครับเยอะแล้วครับเยอะมากขายดี
ช่วงก่อนหน้านี้ช่วงโควิดที่มันแพร่ระบาดเนี่ย

ทุกที่ผมจะลงตลาดนัดครับก็ก็แย่ครับตลาดนัดก็คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
แล้ววันนี้กะว่าตั้งใจเตรียมมาเท่าไหร่ครับปริมาณวัตถุดิบเนี่ยจะอยู่ถึงกี่โมง
ผมได้ร้อยโลผมก็ดีใจแล้วครับวันนี้
วันนี้คือมีคนมาต่อแถวซื้อกันแบบว่าทอดกันแทบ
ครับ ครับทอดไม่หยุดเลย
แล้วกะว่าจะกลับบ้านหรือพอแค่นี้ยกแผงตอนกี่โมงครับ ก็หมดนะครับหมดก็รอดูว่ารถออกได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็
ดูของหมดนะครับ เอ่อนนท์ครับนนทบุรีครับครับ เดินทางมาจากจังหวัดไหนครับพี่
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกหลายหลายร้านนะครับ
อย่างเนี่ยครับร้านน้ำร้านกาแฟโบราณก็สร้างรายได้ให้กับเขา
ว่าจะเป็นน้ำดื่มซึ่งทางด้านในนะครับหรือบริเวณโดยรอบสนามหลวงนะครับ
ก็มีอาหารจากคนที่เอามาเรียกได้ว่ามาเลี้ยงกลุ่มผู้ที่เข้ามาร่วมชุมนุมนะครับ
ก็ประชาชนที่เข้ามาร่วมก็จะสามารถทานได้อย่างที่ร้านน้ำนี้นะครับ
ขายมาตั้งแต่ตอนกี่โมงครับ
ตั้งแต่เช้าประมาณแปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งเก้าโมงค่ะ

ก็ขายแถวตลาดนัดค่ะ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราขาดรายได้ไปเยอะไหมครับ
รายได้เยอะไหมก็พอสมควรค่ะ
ก็มีผลกระทบนิดหน่อยแต่ก็ยังได้อยู่ค่ะ
อย่างวันนี้ขายไปได้กี่แก้วแล้วครับวันนี้
วันนี้คร่าวก็ประมาณสองร้อยสามร้อยแก้ว
ถือว่าก็เป็นรายได้ให้กับเราในวันนี้เลย ค่ะ ตั้งใจจะกลับ
ผู้ชุมนุมกลับหนูก็กลับค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับ
ที่แม้แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าไม่ว่าจะ
เป็นข้าวเหนียวเนื้อทอดหรือเครื่องดื่มอะไรต่างนานาครับก็สร้างรายได้อย่าง
ที่ด้านนี้ก็เป็นท่อนมันประกายหน่อกะลานะครับเรียกได้ว่า
คือที่ไหนมีคนมารวมกันเป็นจำนวนมาก
ก็จะสร้างรายได้ให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าสตรีทฟู้ดครับ

ก่อนหน้านี้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มันทำให้รายได้ของพวกเขาครับขาดหายไปครับ
ครั้งนี้ครับเขาก็จะถือโอกาสนี้ มาเพราะว่าประชาชนที่มาบริเวณนี้ครับ
ไม่ได้มีทั้งที่จะมาร่วมชุมนุมนะครับมีทั้งประชาชนโดยทั่วไปที่อยู่ในระแวกพักอาศัยอยู่ระแวกนี้
ก็มาอุดหนุนพวกเขาครับทำให้พวกเขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบสนามหลวงนะครับที่ทางไทยรัฐทีวีได้นำเสนอ
ครินกมุโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติครับ
ขอบคุณครับคุณกรินครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โดยรอบพื้นที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะฮะ
ก็ไม่ไกลกันก็เป็นท้องสนามหลวงเป็นเวทีการชุมนุมแล้ว
ก็มีแกนนำสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยที่บริเวณจุดที่มีการชุมนุมนะคะ

ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม สุดยอดนะคะ จะใช้คำว่า

ที่ท้องสนามหลวงนะคะยังคงมีกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์
แล้วก็มวลชนนะคะจับจองนั่งฟังการปราศัยของแก่นำค่ะ
โดยแก่นำแจ้งว่าจะมีการขึ้นเวทีตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

ซึ่งบรรยากาศหลังเวที สิบเก้า กันยาทวงคืนอำนาจราชค่ะ
ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะพบว่ามีการใช้ผ้าดำกางบังด้านหลังค่ะเพื่อไม่ให้เห็นความเคลื่อนไหวแกนนำขณะที่ทางแกนนำคนสำคัญยังเก็บตัวอยู่
บนรถบัสเพื่อรอปราศัยเรื่องสำคัญค่ะ และยังพบว่ามีทีมงานของกลุ่มต่างๆที่เป็นภาคีเครือข่ายการชุมนุม
รอต่อคิวปราศัยรวมถึงนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิว
มาปรากฏตัวด้านหลังเวทีด้วยค่ะ ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้งหนึ่งในแก่นำ
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะคะ
หลังการทำกิจกรรมบนเวทีปราศัยผ่านมาแล้วกว่าห้าชั่วโมงค่ะ
ภาพโดยรุ้งก็บอกว่าภาพรวมจนถึงตอนนี้ก็มีคนเข้ามาร่วม
ชุมนุมฟังการประสัยมากมายซึ่งสะท้อนว่ามีคนเห็นด้วย
กับข้อเรียกร้องทั้งสิบข้อค่ะ พร้อมกันนี้นะคะรุ้งก็
ขอให้จับตาดูไฮไลท์บนเวทีตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
นาทีเป็นต้นไปแล้วก็จะมีกลยุทธ์ดึงผู้ชุมนุม
ให้อยู่ร่วมกันถึง ให้อยู่ร่วมกันที่สนามหลวงจนถึง
เช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนกิจกรรมตอนเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ
จะเคลื่อนขบวนจากสนามหลวงในเวลาแปดนาฬิกานะคะ
แต่คงไม่รุนแรงและไม่คิดว่าตำรวจจะถึงขั้นใช้แก๊สน้ำตา
แต่ยืนยันไปให้ถึงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ

ก็เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วนะคะที่ทางแก่นำ
ตอนนี้เลยมาแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ตอนนี้ก็มียังไม่มีแกนนำขึ้นเวทีปราศัยนะคะ
แต่ว่าเวลาคาดว่าเป็นเวลายี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
หลังจากที่นายพระฤทธิ์หรือแพนกวิน
ได้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
บรรยากาศที่หน้าเวทีก็มีมวลชนหนาแน่นอยู่นะคะ

รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ

เรื่องของแกนนำที่จะขึ้นเวทีปราศัยกัน

เดี๋ยวเราจะเกาะติดให้เรื่อยนะครับทุกผู้ชมครับ